คุณผู้ชมครับวันนี้ สอง กรกฎาคมนะครับตามกำหนดการ
อกจากที่จะเริ่มอุ่นเครื่องการเมืองที่จะเข้มข้นแล้ว
อีกทางหนึ่งครับเป็นวันสำคัญเพราะว่าพลายศักดิ์สุริน
เขาคือช้างไทยที่ไปทำหน้าที่เป็นทูตสันธวไมตรี
ที่จีนส่งมาที่ไทยพอถึงเวลา
ก็ต้องดูแลเขาเจ็บไข้ได้ป่วยก็อาจจะต้องส่งกลับไปที่

พลายศักดิ์สุรินนะครับจากบ้านไปนาน ยี่สิบสอง ปี
คือส่งไปเป็นทูตสันธวมัยตรีตั้งแต่ปี สองห้าสี่
แล้วเขาไม่สบายพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ
ก็ต้องส่งตัวกลับมาเพื่อดูแลอายุ สามสิบ ปีแล้วนะครับ
เครื่องบินเนี่ยบินขึ้นจากสนามบินที่ศรีลังกา
เพราะว่าไปทำหน้าที่อยู่ที่ศรีลังกา
มีชื่ออีกชื่อหนึ่งก็มุทุราชา
แต่ควานก็จะเรียกว่าบิลลี่นี่ตอนเครื่องออกครับ
บินออกจากสนามบินในกรุงโคลัมโบศรีลังกา

หลังจากนั้นครับเส้นทางของเขามุ่งหน้ามาที่ประเทศไทย
และจะไปลงจอดที่สนามบินเชียงใหม่

ตอนช่วงประมาณบ่ายสองโมงตามเวลาประเทศไทยครับ
นี่คือกำหนดการเวลาแล้วก็เส้นทางนะครับ
ซึ่งต้องมีการซักซ้อมหลายครั้ง
แล้วก็ต่อเนื่องยาวนานมาก
และทันทีที่เครื่องลงจอดเสร็จปั๊บ
ทุกคนเป็นห่วงมากว่าพลายศักดิ์สุรินพี่เขาจะเป็นยังไงบ้าง

เขาทักทายพี่น้องประชาชนที่ไปรอต้อนรับ
นี่เห็นแค่งวงเห็นแค่งาเห็นแบบเต็มเลยละกันครับ

ประเทศไทยโดยสวัสดิภาพค่ะ

แต่ว่าอย่างที่บอกว่าอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของเขา

ต้องดูสำรวจภายในอย่างละเอียดด้วย
เสียงร้องนอกจากจะเป็นการทักทายแล้ว
นี่คือสัญญาณที่ต้องการขออาหารครับ

หิวบินมาต้องหลายชั่วโมงห้าชั่วโมงอะครับ

โดยมีคุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชา
มนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
พร้อมผู้บริหารครับและทีมสัตวแพทย์

นี่ครับตู้ก็ใหญ่เบอร์เริ่มเลยคุณท็อป
ยืนดูรอต้อนรับพร้อมกับเจ้าหน้าที่นะครับ
พลายศักดิ์สุรินพอเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยแล้ว
หลังจากนี้ก็จะเตรียมพาตัวส่งต่อไปที่สถาบันคชบาลแห่งชาติ
ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยที่อำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปาง
เพื่อกักโรคดูอาการ สามสิบ วันก่อน
เพราะว่ามาจากต่างบ้านต่างแดนนะครับดูอาการให้เรียบร้อย
หลังจากนั้นก็จะสู่ขั้นตอนการรักษาเข้ามาด้วยตู้แบบนี้เลยครับ
ตู้เบอร์เริ่มเลยครับเพราะตัวเขาใหญ่มาก
น้ำหนักก็เยอะน้ำหนักเกือบสี่ตัน
เครื่องบินมาถึงปั๊บเจ้าหน้าที่ทุกคนปรบมือยิ้มเลย

รัฐมนตรีท็อปเป็นคนฉีดน้ำ
ฉีดน้ำให้กับเจ้าพลายศักดิ์สุรินทร์ด้วยตัวเองเลยนะฮะ

ดูภาพเต็มตอนวินาทีที่เขาไปฉีดน้ำให้กับ
พี่พลายศักดิ์สุรินเลยฮะ
การรักษาพยาบาลนั้นเนี่ยคงจะเริ่มในช่วงหนึ่งเดือนนี้
ไม่ใช่ต้องรอหนึ่งเดือนก่อนแล้วค่อยรักษานะครับ
จะเริ่มต้องดูก่อนว่ามีอาการบาดเจ็บอะไรบ้าง

เท่าที่ดูสีหน้าค่าตาเป็นไงบ้างคะตอนไปให้น้
ใกล้ๆเมื่อสักครู่ เอ่อ
เห็นหน้าไม่เห็นเห็นแต่งวงเขาโผล่ออกมา
แต่ว่าจากอาการที่เขาหิวน้ำ
อาการที่เขาดื่มน้ำมากดื่มมากจริงนะครับ
แล้วก็เอาน้ำไปสาดตัวเองต่างเหล่านั้น
แสดงให้เห็นว่าเออเขามีความฟิตมีความพร้อมนะครับ
เรียกว่าสุขภาพน่าจะแข็งแรงนะระดับหนึ่ง
เบื้องต้นสุขภาพแข็งแรงครับดูจากสัญญาณก็คือ
เขาต้องการกินน้ำดื่มน้ำ
มาถึงปั๊บพอฉีดน้ำให้ปุ๊บเขาดูดน้ำเลย

แล้วนอกจากนี้ก็ส่งเสียงร้องขออาหารได้
ยังขยับขยื่นร่างกายได้นะครับ
ภารกิจพาพลายศักดิ์สุรินกลับบ้านนี้
นี่นะครับตอนที่ฉีดน้ำดูดจ๊บใหญ่เลยครับ

ความร่วมมือจากรัฐบาลศรีลังกาผ่านทางสถานทูตไทย
และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
งบประมาณสำรองเพื่อภารกิจนี้มากถึง สิบเก้าล้านห้าแสนบาท
ตีกลมเกือบยี่สิบล้านนะครับ
อย่างที่บอกครับว่าช้างเชือกนี้พลายศักดิ์สุรินทร์
ชื่อในภาษาศรีลังกาคือมุทุราชา

นี่คือบรรยากาศตอนที่เขาอยู่ที่ศรีลังกาครับ
ก็จะมีพี่น้องประชาชนไปรอติดตาม
เฝ้าดูให้กำลังใจเขาต้องฝึกซ้อม

เป็นหนึ่งในสามช้างที่ไทยเนี่ย
ส่งไปเป็นทูตสันธวไมตรี
ให้กับรัฐบาลศรีลังกาเมื่อมกราคมปี สองห้าสี่
ตอนนั้นมีอายุได้สิบปี
ศรีลังกาได้โอนกรรมสิทธิ์ให้วัดคันเดวิหารดูแลครับ
และทำหน้าที่หน้าที่สำคัญของเขาคือ
เชิญพระเขี้ยวแก้วพระบรมสารีริกธาตุ
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ

มีการร้องเรียนจากองค์การพิทักษ์สิทธิสัตว์ในศรีลังกา
เกี่ยวกับการใช้แรงงานพลายศักดิ์สุรินในขบวนแห่พระเขี้ยวแก้วที่ศรีลังกา
โดยพลายศักดิ์สุรินมีสภาพผอมโซถูกล่ามโซ่
พบว่ามีฝีที่สะโพกและขาบาดเจ็บ
เดือนสิงหาคมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ขอความอนุเคราะห์กระทรวงต่างประเทศ
โดยสำนักเอกอัครราชทูตณกรุงโคลัมโบครับ

คุณท็อปเนี่ยรับหน้าที่ในการต้อนรับที่เมือง ไทย ค่ะ
แต่พี่สาวคุณกาญจนาไปที่ศรีลังกาก่อนหน้านี้ไปคอยดูแลนะครับ

เทียบกันสมัยวัยยาวกับปัจจุบัน
ปีที่แล้วงาเขายังน้อยนิดอยู่เลย
โอ้โหตอนนี้งายาว ตอนนี้งายาวครับ
อดีตกับปัจจุบันของพลายศักดิ์สุรินนะครับ
แล้วลองดูภาพบรรยากาศสมัยนั้นได้อีกครับ
เพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยก็แชร์ภาพความประทับใจแล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้น
หลังจากที่ผมบอกนะครับว่าสิงหาคมเนี่ยมีการประสานข้อมูลอะไรต่างๆแล้ว
กันยายนครับคณะผู้แทนจากประเทศไทย
เดินทางไปศรีลังกาหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

แล้วก็เดือนตุลาคมนะครับ

พฤศจิกายนก็เตรียมย้ายพลายศักดิ์สุรินทร์

ช่วยดูอาการป่วยกุมภาพันธ์ปีนี้
รัฐบาลศรีลังกาก็เห็นชอบ
ส่งมอบพลายศักดิ์สุรินทร์กลับมารักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วย

คณะควานช้างที่เคยเลี้ยงพลายศักดิ์สุรินทร์

เพื่อจะไปดูแลและฝึกซ้อมให้คุ้นเคย
จากนั้นพฤษภาคมก็มีการต่อกรง

เพราะว่าต้องให้พอเหมาะพอตัวกับพี่พลายศักดิ์สุรินทร์เขาอะ
ครับเขาสูงเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูข้อมูลจำเพาะของพลายศักดิ์สุรินทร์นะฮะ
สูงเนี่ยสองเมตรเก้าสิบเซน
เกือบสามเมตรตึกเกือบชั้นหนึ่งนะฮะ
ความยาวจากงาจรดหางเนี่ยสี่เมตรครึ่ง
นี่นะครับอายุปัจจุบันสามสิบปีแล้ว
แล้วหนักเนี่ยเกือบเกือบสี่ตัน สามพันห้าร้อย กิโลกรัมครับ
เดือนมิถุนายนครับพลายศักดิ์สุรินฝึกเข้าออกกรงจนคุ้นเคย

จนกระทั่งกำหนดการพาพลายศักดิ์สุรินทร์กลับบ้านเกิด
ห่างบ้านไปถึง ยี่สิบสอง ปีวันนี้เดินทางกลับมาถึงโดยปลอดภัยครับ
ก็โหลดขึ้นเครื่องบินบินจากสนามบินนานาชาติกรุงโคลัมโบ
มาถึงที่เชียงใหม่เวลาห้าชั่วโมง
ด้วยการระยะเวลาการขนย้ายถ่ายเทนะครับ
ประเทศไทยส่งช้างไปในนามทูตสันธวไมตรี ยี่สิบ เชือกแล้วนะครับ
ตั้งแต่ปี สองห้าสี่สี่ ถึง สองห้าห้าเก้า ไปอยู่ใน ห้า ประเทศ
คือศรีลังกาเดนมาร์กญี่ปุ่นสวีเดนออสเตรเลีย
เชือกแรกคือพลายประตูผาส่งไปศรีลังกา
ปี สองห้าสี่สี่ พลายศักดิ์สุรินทร์กับพลายศรีนรงค์
เดี๋ยวจะมีภาพด้วยนะครับเพราะว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ย
มีผู้ใช้เฟซบุ๊กคุณพัชรพรคูกิจติเกษม
เป็นลูกสาวของคุณสมโรธครูกิตติเกษม
เจ้าของอาณาจักรพิพิธภัณฑ์ช้างจังหวัดสุรินทร์
เผยแพร่ภาพครับเป็นภาพนิ่งพลายศักดิ์สุรินกับพลายศรีนรงค์
เมื่อมกราคมปี สี่สิบสี่ ก่อนที่เขาจะเดินทางออกจากประเทศไทย
เดี๋ยวทีมงานลองดูนะเป็นภาพนิ่งนะครับ
มีช้างสองเชือกเขาเอางวงมาพันเกี้ยวกัน
ลักษณะคล้ายเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์รูปหัวใจเนี่ย
ศักดิ์สุริน แล้วก็ศรีน รงค์นี่จะมีสองเชือกนี้นะครับ อ่า ค่ะ

ผมกับพี่มิ้วก็พยายามจะแยกแล้วแต่ยังแยกกันไม่ได้นะครับ

เห็นไหมฮะคล้องงวงกันศักดิ์สุรินและศรีนรงค์
อีกภาพหนึ่งที่อยากจะให้ดูคือวงจรปิดเราไม่ค่อยเห็นภาพแบบนี้นะครับ
ตอนที่เขาอยู่ในเครื่องบินระหว่างที่บินมาถึงเมืองไทย
คนอยากรู้ว่าเขาอยู่ยังไงเขาตกใจไหม

จะอยู่แบบนี้นิ่งไว้ก็จะมีจุดที่ต้องล็อกต้องเชื่อมเอาไว้เพื่อป้องกัน
เพราะงาเขาก็ยาวตัวเขาก็ใหญ่เพื่อความปลอดภัยนะครับ
เอาล่ะจนถึงตอนนี้กลับมาถึงเมืองไทยแล้วเรียบร้อย
เมื่อตอนช่วงบ่ายแก่ที่ผ่านมา บอกถึง ลำปางแล้วใช่ไหมคะ?
โมงเย็นพี่มิ้วคุณผู้ชมครับดูภาพล่าสุด
นี่ เคลื่อนไปลำปางที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย

คือบินมาถึงเมืองไทยแล้วต้องย้ายมาที่ลำปางโดยใช้รถบรรทุก
ค่อยขับมาระยะเวลาประมาณสองชั่วโมงกว่า
ดูสิครับเขาดูคุ้นเคยคุ้นชินกับเจ้าหน้าที่นะ
ไม่ได้ดูแบบซึมเศร้าเหงาหงอยไม่มีเลย
ภารกิจนี้ต้องใช้ควานที่คุ้นเคย
ทั้งที่ศรีลังกาทีมสัตวแพทย์ที่เชี่ยวชาญ

จนกระทั่งสามารถพาพลายศักดิ์สุรินทร์

เดี๋ยวรอการกักโรคสามสิบวัน

จะตรวจสุขภาพทั้งภายนอกและภายใน
ว่าอาการเป็นอย่างไรแล้วก็เข้าสู่การรักษาต่อไป
ถามว่าถ้าหายดีแข็งแรงแล้วจะส่งกลับศรีรังกาไหม
รัฐมนตรีวราวุฒิบอกว่ายังตอบไม่ได้เดี๋ยวว่ากัน
ส่วนจะให้ประชาชนไปดูไปเยี่ยมชมได้หรือเปล่า
เดี๋ยวรอดูรายละเอียดเพิ่มเติมต่อไปนะครับ ค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงต้อนรับกลับบ้านค่ะ